เพราะว่าคนยังกังวลเรื่องของคนที่หลบหนีเข้าเมืองมา
แต่ว่าที่ดอยช้างมูบคนแน่นทีเดียว

เขาไปกางเต็นต์ชมทะเลหมอกกัน
นะครับเอาเราไปติดตามการบรรยากาศสดนะฮะ
ที่ดอยช้างมุ่มนะครับจากคุณวีรยุทธ์ปรานีครับ

ที่ดอยช้างมูบในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาปักหลักการเต็นต์นอนจำนวนมากนะครับ
แม้ว่าสถานการณ์โควิดสิบเก้าในพื้นที่
จะยังคงมีข่าวให้เห็นกันอยู่ไปทั่วนะครับ
แต่ว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็บอกว่าไม่ได้รู้สึกหวั่นกลัวนะครับ
จากมั่นใจว่าเจ้าหน้าที่นั้นสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์นี้ได้ครับ
นักท่องเที่ยวปักหลักกลางเต็นต์นอนภายในบริเวณกลางกลางเต็นท์บนดอยช้างมูบ

ซึ่งเป็นเขตติดต่อกับประเทศเมียนมา
โดยนักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับบรรยากาศอันหนาวเย็น
พร้อมรับชมทะเลหมอกจากฝั่งประเทศเมียนมาแบบสามร้อยหกสิบองศาครับ
โดยหลังจากตั้งแคมป์กลางเต็นต์นอนกันตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
เช้าวันนี้ก็เป็นช่วงเวลาของการทำกิจกรรมของนักท่องเที่ยว
ทั้งการประกอบอาหารการยืนถ่ายรูปกับวิวสวย
ซึ่งนักท่องเที่ยวที่มาต่างมากันเป็นครอบครัวแล้วก็มากันเป็นกลุ่มเพื่อนนะครับ
ทีมข่าวสอบถามนายเจริญโปธาตุนะครับ
หนึ่งในนักท่องเที่ยวที่มาบอกว่าแม้จะเป็นคนในพื้นที่
แต่ก็ชื่นชอบกันมากางเต็นต์นอนที่นี่และมาเป็นครั้งที่สองแล้ว
เพราะบรรยากาศดีและได้รับชมวิวสวย

แต่ก็มั่นใจในมาตรการควบคุมของเจ้าหน้าที่
พร้อมขอเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวทุกคนมาเที่ยวที่ดอยช้างโมก
โดยบอกว่าเชียงรายไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทุกคนคิดครับ
ไม่ไม่น่ากลัวเลยครับ
ไม่น่ากลัวอย่างที่ กระแสข่าวที่ โครมคามมาว่า
โอ้มามารอบสองรอบสามอย่างนี้ไม่มีครับ

เพราะว่า หน่วยงานของภาครัฐก็

เป็นอย่างดีนะครับ
ทุกฝ่ายเข้าช่วยกันครับ
ด้านเจ้าหน้าที่กองร้อยทหารมาที่สอง

ก่อนหน้านี้ในช่วงวันธรรมดาจะมีนักท่องเที่ยว
เดินทางมาเกือบหนึ่งร้อยคนต่อวัน
และในช่วงวันหยุดยาวจะมีมากถึง สี่ร้อยถึงห้าร้อย คนต่อวัน
แต่พอหลังจากที่มีข่าวการลักลอบเข้าไทยแบบผิดกฎหมาย

ทำให้นักท่องเที่ยวต่างหวาดระแวง
มีนักท่องเที่ยวเหลือเพียงแปดสิบถึงหนึ่งร้อยคนต่อวัน
อย่างไรก็ตามกระแสก็เริ่มกลับมาดีขึ้น

เพื่อเดินทางมาในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้
และยืนยันไม่ได้มีการปิดสถานที่
รวมทั้งมีมาตรการคัดกรองอย่างคุมเข้มและถูกวิธีครับ
โดยใครที่จะเดินทางมานะครับ
โดยใครที่จะเดินทางมาที่ดอยช้างม่วมนะครับ
จากจะต้องสวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันเชื้อโรคโควิดสิบเก้าแล้ว
ยังจะต้องสวมเสื้อกันหนาวนะครับเพื่อสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกาย
และเป็นห่วงสุขภาพร่างกายของตัวท่านเองด้วยนะครับ

รายงานสดจากดอยช้างมูบจังหวัดเชียงราย
อยากไปเชียงรายไปครับแล้วดูแลตัวเองนะครับ
เที่ยวไทยอย่างปลอดภัยที่สุดอยู่เสมอครับ